วันนี้ก็มีขายแล้วนะคะที่นี่เลยก็ใครที่สนใจเนี่ยอยากลองใช้นะคะคือ
Confirm เลยว่าคือดีมากๆเลยแป้งตลับเดียวจบนะคะ
เลยนะคะ ใช่ค่ะ คือเบลก็อยากจะทดลองเองก่อนด้วยก่อนที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นแบรนด์ใหม่ด้วยใช่ไหม
เราก็คือเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์ด้วยแหละที่จะทำให้
ภาพลักษณ์ของแบรนด์ออกมาในทิศทางไหน
แล้วก็ตัวสินค้ามันเข้ากับเราหรือเปล่า

ซึ่งพอเบลใช้แล้วมันดีจริง
ก็เลยเป็นพรีเซนเตอร์เลยค่ะ

หรือว่าจะมาซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ
ฝากสาวๆหน่อยเออ ใคร

ขอเชิญชวนนะคะสาวทุกคนค่ะ
ใครที่กำลังมองหาแป้งที่เข้ากับตัวเองอยู่นะคะ

เขาจับตามองรู้สึกยังไงบ้างเบล
ความจริงแล้วเบลก็ยังไม่ค่อยเข้าใจถึง

คือถามว่าเบลก็ลงทุนลงไปนะคะ

ห่วงใยว่ากลัวว่าเราจะทำอะไรที่ผิดพลาดออกไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งเบลว่ามันก็เป็น ข้อดีเหมือนกันนะคะที่ผู้บริโภคตอนนี้คือต้องการจะตรวจสอบทุกอย่าง
ใช่ป่ะคะแล้วเราในฐานะคนที่ทำธุรกิจก็ต้องทำอะไรที่ออกมาแบบว่าโปร่งใส
แล้วก็ทำออกมาให้ชัดเจนในแง่ของธุรกิจ
ซึ่งตัวนี้ที่เบลเป็นบอสอยู่เนี่ยเบลเลือกแล้วที่จะทำ
แล้วเบลก็ตั้งใจทำจริงๆเบลเบลทดลองใช้เบลคัดสรรทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีมากๆ
แล้วเบลก็ทั้งในเรื่องของเอ่อแหล่งผลิตโรงงานต่างๆ ก็คือมั่นใจได้เลยว่าคือมีคุณภาพสะอาด
แล้วก็ไม่ลวงตาแน่นอนค่ะ แล้วก็ partner ของเบลก็ก็ดีมากๆเลยค่ะ ก็ตั้งใจทำมากๆ กระแสข่าวเรื่องเกี่ยวกับอ้
สำหรับตัวเบลเบลก็เบลเบลยืนยันว่าเบลตั้งใจทำออกมาจริงๆแล้วคือเบลก็โปร่งใสแล้วก็ทุกอย่างคือคือเบล เบลชัดเจนมากๆอะค่ะ
คือเปิดเผยแล้วก็ตรวจสอบทุกอย่างได้
เลยค่ะ อย่างล่าสุดเห็นว่ามะปรางก็เอาผลิตภัณฑ์ไปให้เขาตรวจสอบเลย ใช่ค่ะก็อย่างที่บอกแหละว่าคือเรามี partner ในการทำธุรกิจที่ดีอะค่ะซึ่งเราก็อยากจะเอ่อเปิดเผยตรงนี้ให้ทางทางผู้บริโภคหรือแม้กระทั่งตัวเอ่อเอ่อ เอ่อตัวแทนจำหน่ายค่ะ
มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของเรา มั่นใจทั้งในแง่ของผลิตภัณฑ์ของเราและในแง่ของการที่รับผลิตภัณฑ์ของเราไปขายอีกทีนึงด้วยค่ะ

ดูไปแล้วเอาฟังเขาบ้างนะเมื่อกี้
มาแตกมันหมดแล้ว อืมก็ เอ่ม

มี รากฐานที่

อย่างอีกเรื่องหนึ่งมีข่าวว่าแบบเหมือนผลิตภัณฑ์เราโฆษณา
เกินจริง อันนี้อันนี้ชี้แจงยังไงบ้าง ก็คือถ้า

ทั้งหมดชัดเจนค่ะ
หน่อยหรือเปล่าคะ

ติดต่อเพื่อแบบ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ

นด์ของเราอะคือไว้

มันเป็นปัญหาจัดการอะไรครับ

คือมั่นใจด้วยค่ะ จริงๆคุยกันว่ามัน

ตัดสินใจเข้าไปอะไร อย่างเงี้ย หรือว่ามันมีเออมันมีความ
กังวลหรือไม่มีผลกระทบกับยอดขายไหมนะวัน
คือเออถามว่าตอนนี้มีผล

อืมก็ถ้า

มันเป็นปัญหาจัดการอะไรครับ
เกิดแม่วันเกิดแม่ หอบเงินให้แม่เลยค่ะลูก ล้านหนึ่ง ล้านหนึ่งเลยค่ะ ใช่ค่ะ

เงินไปใช้อะไรเลยคือไม่

เออเอาอันนี้ละกัน

ก็อยากให้คุณแม่ได้

เป็นปีให้หนักขนาดนี้ป่ะคะหรือว่าปีนี้เป็น
เอ่อให้หนักไหมถ้าใน

ตอนแรกก็ให้แม่ไปถอด

แม่มีแผนซื้ออะไรไหมคะเป็นของขวัญวันเกิดยังไง ถ้าสำหรับตัวคุณ

ปีหน้านี้จะน้อยกว่านี้ได้ป่ะคะ จัดทริปไปเที

เป็นความกดดัน

นี้เลยค่ะ อุ้ย ปีหน้าสอง อ่ามาอีกเรื่อง

มนต์ในไอจีเออว่าอุ้ยน้องเบล
ไม่ไหวแล้ว เอาไม่ใช่ ใจไม่ดี เบลใจไม่ดีใจไม่ดีใจไม่ดี ที่

แต่ว่า แฟนฟิน

นต์ก็ เออเหมือนกัน ก็น่ารักอยู่

การหึงหวงไหมคะ ไม่ค่ะ

ว เขารู้ว่าอะไร

เรียกคนรักอย่างเดียวเหรอคะ

ครเยอะเลย ถอดเสื้อเก่ง ก็

ไม่ค่ะ
คนมาแซว คนของเราเยอะ ว้าย ไม่หรอกค่ะ

เข้าฉากเข้าฉากถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ไม่

ก็ดีใจกับพี่เขา

ค่ะเบลไม่ได้ดูเลย
อีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบอวด

ที่ยวอวดมากค่ะเป็นไงคะ ไม่ใช่อ

หมกไว้ในตู้ค่ะ จริงๆเขา

บุพเพจะ rerun วันที่ สิบเอ็ด แล้ว เป็นไง ค่ะ
บ้างตื่นเต้นขนาดไหนกลับมาอีกแล้วหนึ่ง ก็ตื่

พี่ใหม่ผู้กำกับ

ด้วยค่ะคือเอ่อ

มีละครคู่กับโป๊ปเรียนคุณกาม

ยังไม่ยังไม่ได้

ค่ะ มีดิวคิวหรือยังเอ่ยพูดยับยับอะไรอย่างเงี้ย

ลงตัวหรือเปล่า โอ้ย ก็ แปลว่ายังไม่ได้เปิดใบจองใช่ไหม ยังไม่

อะค่ะ

ซับหน้าก่อนซับหน้าก่อน

มันเป็นปัญหาจัดการอะไรครับ

บายให้ความชื้นหน่อยค่ะเบล

เบลขอกล้องนี้นะเบล

ดิว
มันเป็นปัญหาจัดการอะไรครับ

พอเอามาฉายตอนกลางคืนอย่างเงี้ยบางทีด้วยเรื่องของเวลาอะไรต่างต่าง

ก็คือก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าจองขนาดนั้นแต่ว่าคือก็ถ้าได้เล่นก็ยินดีอะค่ะ